ยังคงติดอยู่กับภาวะความเครียดนะคะ

เขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ

ยกยอจับปลาไปขายสร้างรายได้กันเลยจ้า

บนถนนสายนาขากลางใหญ่นะคะ
หมู่หกบ้านพฤกษาหารอยู่ที่ตำบลนาขา

คุณดูค่ะน้ำป่าจากอำเภอบ้านผือ
ไหลเข้าท่วมห้วยงิ้วแล้วก็ห้วยซีดนะคะ

สายตรงนี้จนรถสัญจรไม่ได้เลยคุณดูน้ำนี่ครึ่งแข้งแล้วนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่นาค่ะก็เลยพลิกวิกฤตตรงนี้มาเป็นโอกาสสิไปออกหาปลากันหน่อยค่ะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาใช้อุปกรณ์ในการยกยอก็คือใช้ยอเนี่ยนะคะมาออกหาปลาดักปลา
ซึ่งต้องบอกว่าปลาที่ยกยอมาได้เนี่ยมีหลากหลายชนิดมากปลาสร้อยขาวปลาตะเพียนปลานิลและปลาช่อน
โอ้โหเยอะมากคุณแต่ละคนเนี่ยหาปลาขึ้นมาคุณดูดิเต็มอะ
เยอะมากนะคะจำนวนเยอะมากเลยไปถามชาวบ้านคนหนึ่งคุณน้อย
คุณน้อยสร้อยเพชรอายุห้าสิบแปดปีเธอก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลนาขาดนี่แหละ
บอกว่าตัวเธอกับเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะจะออกมาหาปลาทุกวันเลยในช่วงน้ำท่วมแบบนี้
สองสามวันที่ผ่านมานะตั้งแต่เช้าถึงเย็นเช้าถึงเย็นเลยอยู่แบบเนี้ย
จับปลาได้ทั้งหมดไปสามสิบกว่ากิโลกรัมต่อวัน ต่อวันคือเยอะมากนะ โอ้เยอะ
และเขาจะเอาไปขายด้วยขายตรงที่หาปลากันนะคะขายแบบขายแบบ
คือต้องบอกว่าปลามันเยอะมากจริงนอกจากเก็บไว้ทานกันเองแล้วเนี่ย
เหลือเผื่อไปขายได้ด้วยแล้วปลาเนี่ยขายได้ในกิโลกรัมเริ่มต้นนะ
กิโลกรัมละยี่สิบบาทคือมันขึ้นอยู่กับแล้วแต่ชนิดของปลาด้วย
นะคะก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มในช่วงนี้ได้วันหนึ่งนะไม่
ต่ำกว่าห้าร้อยบาทเคยได้สูงสุดวันละเป็นพัน อู้เยอะนะปลาธรรมชาติ
สดด้วย นะ ในวิกฤตมีโอกาส จริงๆ โอ้โห คุณทำท่าเหมือนตกปลามากกว่า